เจ้าสองตัวนี้สองตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้

แม้ว่าชาวบ้านจะถ่ายภาพติดชัดเจนเลย
ว่าจราเข้โผล่ขึ้นมา
กลางหนองน้ำกลางทุ่งนา อาค่ะ
คุณคือชาวบ้านไปนั่งซ่อนอยู่ในพงหญ้านะ
รอช่วงเงียบหน่อยให้มันโผล่ขึ้นมา

จราเข้ลอยคออยู่ในบ่อน้ำ

บริเวณหมู่สามตำบลลาตะเคียน
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
นี่คุณชาวบ้านถ่ายได้ทั้งคลิป

คุณดูสินี่มันโผล่ขึ้นมานะ

นี่บ่อน้ำนี่มันขนาดกว้างแปดเมตร

โดยรอบจะมีป่ายุคาลิปตัส
แล้วก็เป็นที่นาของชาวบ้าน

ทีนี้ครับเขาเฝ้าดูจอราเข้โผล่มาแบบนี้

นี่โอ้โห

แค่หัวมันนะก็ยาวเกินฟุตกว่าแล้ว

ชาวบ้านคาดเดาว่าตัวมันน่าจะประมาณ สองถึงสาม เมตร

และบางทีมันไม่ได้โผล่มาหัวเดียว

ชาวบ้านบอกว่ามันน่าจะมีสักสองตัว
ตัวความยาวนี้สัก สองสาม เมตร
ทีนี้ครับผู้ใหญ่บ้านก็มาตรวจสอบ

เมื่อวานจริงเขาบอกว่า
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ประมงจะมาจัดการให้

ปรากฏว่ารอแล้วรอเล่ามาถึงเช้าวันนี้

เจ้าหน้าที่ประมงไม่เจอแต่ยังเจอสองตัวเดิม
ตัวเดิมแต่ไม่เจอเจ้าหน้าที่ประมง

เพราะว่าถ้าไม่ชำนาญเรื่องจับจอราเข้เนี่ย

และชาวบ้านบอกว่ามันก็ไม่ค่อยกลัวคนนะคุณนะ

บอกว่างงเหมือนกันว่าจราเข้มาจากไหน

รวมถึงทางกำนันตำบลลาดตะเคียนก็เหมือนกัน
เพราะว่าพื้นที่นี้อยู่พื้นที่ของลาดตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีใช่ไหมฮะ
นายอัครเดชกัณหาบรีกำนันก็เข้ามาตรวจสอบในพื้นที่
และบอกว่าประสานไปยังประมงจังหวัดปราจีนบุรีแล้ว
ให้เจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญเข้ามาจับจอราเข้ดังกล่าว
ส่วนจราเข้มาจากไหนเนี่ยงงกันไปหมดเลยครับ
คือตรงบ่อเนี่ยบ่อน้ำกลางทุ่งนาของชาวบ้าน
มันไม่มีการเชื่อมกับลำคลองใดทั้งสิ้น

เป็นบ่อโดดเลยอยู่กลางทุ่งนาเลย

ไม่รู้เขาเดินมาจากไหนแต่ลำคลองสาธารณะเนี่ย
อยู่ห่างจากพื้นที่ตรงนี้ไปหนึ่งกิโลนู่น
ก็เลยงงครับว่าจราเข้มาจากไหน
เพราะว่าคลองโพห่างจากตรงนี้กิโลเมตรกว่า
ราเข้มาอยู่ตรงบ่อในพื้นที่ทุ่งนาได้อย่างไร
ถามว่าแถวนี้มีฟาร์มเลี้ยงจอราเข้อยู่ใกล้ไหม

ก็บอกว่ามีนะ มีแต่กำลังตรวจสอบอยู่ว่ามันมาได้ยังไง

แล้วมันมาโผล่อยู่ตรงบ่อโดดกลางทุ่งนาได้ยังไงนะครับ
นี่แหละฮะตอนนี้โอ้โหชาวบ้านเขาลือสะพัดไปเลยว่าจราเข้เนี่ย

ต้องการให้เจ้าหน้าที่ประมงรีบมาช่วยจัดการจับจราเข้ออกจากพื้นที่โดยเร็วนะครับ
เนื่องจากเกรงว่าชาวบ้านที่ไปหาปลาคือตรงนี้เป็นแหล่งน้ำ

ชาวบ้านมักจะมาลงน้ำลงบ่อตรงนี้บ่อยครั้ง
โชคดีที่มีคนมาเห็นก่อนนะครับ
นี่มีการเตือนปากต่อปากกันเลยนะบอกว่าอย่าลงไปนะ
บ่อน้ำนี่มีจราเข้ชาวบ้านก็มาซุ่มมองเอ้ามันมีจริงๆด้วยนะฮะ
ฝากนะอยากให้มาจับเร็วคุณ

มันคงไม่ได้หายากไม่ได้จับยาก

เอาจับให้หน่อยละกันนะคะเพื่อความสบายใจของชาวบ้าน
เพราะข่าวนี้ประมาณสัก สองสาม วันแล้วเราตามความคืบหน้ามาเรื่อยนะครับ